เมื่อวานนี้มีเหตุโจรเข้าไปชิงทองในร้านทองคุณ
และเป็นภาพระทึกที่เกิดขึ้น
มีกล้องวงจรปิดของร้านจับภาพได้ชัดเจน
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพระทึกนี้กันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นผู้ชายคนนี้ไหมฮะ

เขายืนคุยกับเจ้าของร้านทองอยู่นานเป็นนาทีนาทีนะคุณ
สักพักหนึ่งเขาเริ่มจะเอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋า
และสิ่งที่หยิบออกมาก่อนอันแรกก็คือค้อน
เอาค้อนมาขู่เจ้าของร้าน
เดี๋ยวถ้าได้ดูตั้งแต่ต้นใหม่อีกครั้งนะ
ก็จะเห็นแล้วอาวุธอันแรกที่เขาหยิบขึ้นมาก็คือค้อนครับ
เอาค้อนมาจะขู่เจ้าของร้านเจ้าของร้านเนี่ยไม่กลัวค้อน
นี่เอาค้อนออกมาแล้วนะเจ้าของร้านไม่กลัวค้อน
เจ้าของร้านสู้ทุกอย่างเอาถาดเอาอะไรปลาเอาเก้าอี้ปลา
แต่ทีนี้ที่เห็นตกลงพื้นเห็นไหมคือทั้งค้อนและปืนมันตกลงพื้น
ปืนนั่นก็คือของโจรคนนี้ โจรก็เลยหยิบปืนเข้ามา
แล้วก็จะยิงขู่เจ้าของร้าน เหมือนกดไปแล้วนะคุณนะ
แต่ปืนมันไม่ลั่นเจ้าของร้านยังโชคดี
ยังเอาชีวิตรอดวิ่งหนีเข้าไปหลังร้านได้นะฮะ
หลังจากนั้นโจรมันกวาดทองไปเพียบเลยนะคุณนะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ห้างทองเยาวราชเวียงแหงนะครับ
ที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่
เวลาประมาณบ่ายสองของเมื่อวานนี้นะครับ

แล้วตอนที่มันคว้าเอาทองไปนะคุณ
ดูใจเย็นมากเพราะเอาไปหลายเส้น

วิ่งหนีฮะไปขึ้นรถจักรยานยนต์สีดำ
ที่มีคนร้ายรายที่สองเนี่ย

รออยู่แล้วก็ขี่หลบหนีกัน
ไปที่ซอยคริสตจักรเวียงแหงนะครับ

กล้องวงจรปิดจับภาพในร้านได้
แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องมาตรวจสอบ

ไล่ล่าคนร้ายให้โดยเร็วนะครับ

จีรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูทร

มีคนหนึ่งเข้ามาก่อเหตุคือคนที่โพกผ้าคนนี้

ยังกับเป็นลูกค้านะคุณแต่เห็นไหมมือ
เขาพยายามที่จะหยิบอะไรจากกระเป๋า

นั่นก็คืออาวุธที่เป็นค้อนนั่นเองนะครับ

ส่วนคนร้ายอีกคนจอดรถจักรยานยนต์
รอหน้าร้านอันนี้ตำรวจให้ข้อมูลมานะฮะ
ซึ่งตำรวจได้ติดตามเส้นทางที่คนร้าย

คืบหน้าล่าสุดนะครับเบื้องต้นไปพบ
เสื้อผ้าที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ

ริมฝั่งแม่น้ำแตงนะครับ

จอดไว้ตรงนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย

ของอำเภอเวียงซึ่งจุดดังกล่าวนะฮะ

เกือบหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรคุณ
ขี่รถหนีเนี่ยโอ้โหไปไกลมากนะ

ถ้าคาดว่าจากทางร้านไปถึงจุดที่

คือสามชั่วโมงแล้วก็ตรงนั้นเป็นพื้นที่
ติดกับชายแดนประเทศเมียนมานะครับ

คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
ซ้อนท้ายกันไปตามถนนสายหลัก

ห้างทองก่อนที่จะมาลงมือก่อเหตุ

ทีนี้ครับตอนนี้คืบหน้าล่าสุด

ห่างจากร้านทองที่เกิดเหตุประมาณ สิบห้า กิโลเมตร
ส่วนคนซ้อนท้ายที่ก่อเหตุนะครับขณะนี้
ตำรวจได้เร่งติดตามตัวอยู่
ล่าสุดอย่างที่บอกไปตำรวจทราบตัวแล้ว
นะครับแล้วก็ได้ขออนุมัติศาลจังหวัดฝางออกหมายจับสองคนร้ายแล้ว
ว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ภายในวันนี้